ผมชื่อโรเบิร์ต เป็นพนักงานที่หล่อที่สุดในร้านนี้
ก็หยิบของให้ไว

ทำไมหน้าตาผมเหมือนโจรนักเหรอ

กล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คิดเลขเก่งมาก

มาเดี๋ยวฉันจี้ตัวฉันเอง

ถูกแล้วอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องถูกที่สุดค่ะ

รายการสุดท้ายที่จะเอาราคามาเป็นเรื่องสนุกค่ะ

จันทร์ถึงศุกร์ไทยรัฐทีวี